ท่านผู้ชมครับน้องน้ำเมยนะฮะอย่างที่ตามข่าวกันมาสองสามวันนะครับ
สุดท้ายเนี่ยน้องน้ำเมยเจอศพอยู่ในแม่น้ำที่ลบบุรีนะฮะ
น้องน้ำเมยเด็กหญิงวัยหนึ่งขวบเก้าเดือน คือเมื่อสองสามวันก่อนเนี่ย
นอนอยู่กับคุณพ่อที่บ้าน คุณพ่อคุณแม่ออกเวรจากโรงงานมานะครับ ค่ะ
นี่ฮะตอนเช้าคุณแม่ก็ปวดหัวขึ้นไปนอนข้างบน
คุณพ่อก็นอนอยู่กับลูกสาวลูกสาวคนเล็กนะมีคนโตแปดขวบ
นี่น่ารักเชียว พ่อบอกเผลอหลับไปชั่วโมงหนึ่งได้อะ ค่ะ
สิบเอ็ดโมงเนี่ยสะดุ้งตื่นมาได้ยินเสียงโทรศัพท์
ที่ให้ลูกเนี่ยนั่งดูอยู่เอาลูกหายไปไหน
ทีแรกก็คาดว่าจะเดินไปทางหลังบ้านที่จะผ่านบ้านคุณตาแล้วเป็นแม่น้ำลบบุรี
แล้วตกลงไปหรือเปล่าแต่ไปหากันไม่เจอนะฮะ
หรือจะมีใครลักพาตัวไปสุดท้ายหากันอยู่สองวัน
เจอร่างน้องจมน้ำจริงนะฮะพลัดตกลงไปในคลองลบบุรีที่หลังบ้านนะครับ
นี่ฮะวันที่ไปเจอร่างน้องนะครับ น้องน้ำเมยหนึ่งขวบเก้าเดือนนะฮะ
บ้านอยู่ที่หมู่สองตะบนโก่งธนูอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบแปดกันยายน แล้วมาเจอร่างน้องสามสิบกันยายน
ห่างจากจุดที่ตกไปแค่สิบเมตรเท่านั้นนะครับ วันนี้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านของน้องน้ำเมยอีกครั้งนะครับ
ได้เจอกับคุณตาของน้องน้ำเมยนี่คุณตาเสาคำ
คุณตาวันนั้นที่เจอร่างหลานนี่ก็โอ้โหร้องไห้ร้องทุกวันฮะ
จนถึงวันนี้นี่ไปถึงยังร้องนะครับ คุณตาเนี่ยอยู่ที่โต๊ะหินอ่อนในตัวบ้านนั่งมองที่นอนข้าวของเครื่องใช้ของหลานสาว
คุณตาบอกว่าตั้งแต่วันที่หลานหายตัวไปเนี่ยตาทำใจไม่ได้เลยแล้วก็โทษตัวเองทุกวัน
คือถัดจากบ้านของพ่อกับแม่น้องน้ำเมยเนี่ยจะเป็นบ้านของตาบ้านตาอยู่ริมแม่น้ำ
ตาบอกวันนั้นตาก็ปวดหัวตาก็นอนหลับปกติหลานสาวเนี่ยจะเดินต่อแตะต่อแตะมาหาตาบ่อย
ได้ยินเสียงเรียกตา แต่ตาบอก คิดว่าไม่น่ามีอะไรก็หลับต่อ
คือสุดท้ายหลานสาวเนี่ยไม่รู้วันนั้นตามแมวหรือว่าเดินตามหมาอะไรแล้วก็พลัดตก
ตลิ่งตกแม่น้ำลงไปเนี่ย ตาบอกตาโทษตัวเองทุกวัน
วันนั้นถ้าตาลุกขึ้นมาดูเนี่ยหลานอาจจะไม่ตกลงไปก็ได้
ตาบอกว่า อาจจะเป็นเพราะตาหรือเปล่าที่ดูแลหลานไม่ดีก็เลยเกิดเรื่องเศร้าขึ้น
นะตาเนี่ยไม่ไม่ควรจะพาหลานไปดูเวลาที่ปลาตาเนี่ยไปตกปลาที่ริมแม่น้ำเลย
หลานอาจจะจำได้แล้วก็รู้ว่าตรงริมตลิ่งตรงนี้มันเดินมาได้
ทุกวันเนี่ยตาจะไปนั่งอยู่ริมน้ำแล้วก็ร้องไห้
เนี่ยแล้วก็พูดถึงหลานอยู่เนี่ยฮะเนี่ยนะฮะ ของเล่นต่างของน้องน้ำเมยนะครับ
ตาก็ได้บอกว่าถ้าชาติหน้ามีจริงก็อยากให้น้ำเมยเนี่ยเกิดมาเป็น ลูกของตานะ
ไม่ต้องเกิดมาเป็นหลานเลยอยากให้เป็นลูกไปเลย
จะดูแลให้ดีกว่านี้ ขณะที่ตั้งพิธีบำเพ็ญกุศลให้กับน้องน้ำเมยที่วัดเนี่ย
คุณตาบอกไม่อยากไปงานเลยนะครับ เห็นรูปหลานสาวแล้วมันจุกอกมันพูดไม่ออก
อยากจะร้องไห้ คุณตาเสาคำบอกว่าสิ่งที่มีความสุขในชีวิตของตาก็คือ
เมื่อก่อนตาจะมีรถยนต์เก่าๆอยู่คันหนึ่งนะ แล้วก็จะพาน้ำเมยเนี่ยหลานสาวเนี่ย ไปเที่ยวนะ
แค่นี้มีความสุขแล้วนะของคนแก่คนหนึ่ง ในช่วงโควิดที่จะตาเจอปัญหาเรื่องการเงิน
ตาบอกตาต้องเอารถคันนี้ไปขายนะครับ เพื่อเอาเงินมาใช้จ่าย ในครอบครัว
นี่ทุกวันนี้ก็ไม่มีทั้งรถไม่มีทั้งหลาน ที่นอนของน้องน้ำเมยที่นอนเล่นกันอยู่ทุกวัน
ตาบอกตายังเก็บเอาไว้แต่พอเห็นแล้วก็อดร้องไห้ไม่ได้
วันนี้เนี่ยต้องมีพิธีชาปนกิจน้องน้ำเมยนะฮะ
ตาบอกตาตัดสินใจไม่ไปเลยนะฮะ ตาบอกถ้าไปที่วัดแล้วไปเผาร่างหลานสาวเนี่ย
กลัวจะสะกดกั้นอารมณ์ตัวเองเอาไว้ไม่อยู่
จะว่าบาปปุ๊บก็เสียใจยันตายผม เปิดช่องทางให้น้องไปหาผมที่ท่า
ผมไปตกเป็ดอยู่ชายท่าไง นี่น้องมันก็ไปเห็น ผมน้องก็ไปหาผมที่ท่า
เรื่องนี้ผมก็ไม่ได้โทษใครนะ ผมก็โทษตัวผมเองนี่แหละ
เพราะวันนั้นมันไม่สบายเพราะว่ากินยาลดน้ำมูกก็นอนขึ้นบนบ้าน
ถ้าย้อนเวลาไปได้ดูแลหลานกำลังเดินพอรู้ความ
ผมจะไม่ตกไปตกเป็นให้น้องเห็นน้องจะไม่ได้ตามไปทางนั้นใช่ไหม
มันย้อนเวลาไปไม่ได้แล้ว
วันนี้มีพิธีชาปนกิจ น้องน้ำเมยนะครับท่านผู้ชมครับ
วัดบ้านดาบนะฮะคุณบอมอภิวัตไปที่วัดนะครับ
เจอคุณพ่อคุณแม่ของน้องน้ำเมย เด็กหญิงวัยหนึ่งขวบเก้าเดือนนะครับ
คุณพ่อคุณแม่บอกว่ายังคิดถึงลูกสาวคนเล็กทุกวันนะฮะ
แต่ลูกไม่เคยมาสื่อสารไม่เคยมาหาอะไรนะ
ก็จะมีคุณพ่อนะครับที่ รู้สึกเหมือนกับได้กลิ่นของลูกสาวเป็นระยะ
ถามว่ากลิ่นเป็นกลิ่นแบบกลิ่นเด็กเด็กอะค่ะ
กลิ่นแป้งกลิ่นอะไรที่จำได้ว่าเป็นของลูกสาวของน้องน้ำเมยนะฮะ
ส่วนพี่สาวของน้องน้ำเมยนะครับคือน้องน้ำมนต์อายุแปดขวบนะครับ
บอกว่าน้องสาวมาหานะฮะ มากินข้าวมาวิ่งเล่นอยู่ในงานนี่แหละนะ
คือน้ำมนต์บอก เห็น เห็นน้องสาวนะครับ
เมย์ยังพูดบอกถ้าพี่น้ำมนต์กลัวเนี่ยจะไม่มาแล้วนะ
แล้วก็เห็นน้ำเมยเนี่ยวิ่งผ่านประตูแล้วก็หายไป
ของใช้ของน้องน้ำเมยนะครับคุณพ่อคุณแม่บอกว่าจะเก็บไว้ที่บ้านเหมือนเดิมนะครับ
เป็นเหมือนเครื่องแทนใจนะฮะตอนนี้สภาพจิตใจทุกวันก็ยังทำใจกันไม่ได้
โดยเฉพาะตา ตานี่หนักที่สุดเลยร้องไห้คิดถึงหลานทุกวัน
ถึงขั้นมางานชาปนกิจไม่ไหว คุณแม่คุณพ่อบอกว่าอยากให้ลูกสาวไปสู่สุขติ
ขอให้ไปเป็นนางฟ้านะครับครอบครัวจะรักแล้วก็คิดถึงตลอดไป
บอกให้น้องไปได้ให้สบายแม่ดีใจที่ได้เลี้ยงและได้เป็นแม่ของน้องเมย์
ยังได้เจอยังได้ดูแลยังได้เลี้ยงยังดีใจที่ได้ครั้งหนึ่งเคยได้เป็นแม่ลูกกัน
ขอให้น้องไปสู่พบที่ดีไปเป็นนางฟ้าตัวน้อยเป็นสวรรค์ไม่ต้องเป็นห่วงทางนี้
แม่ยังแม่กับครอบครัวแล้วก็พ่อยังรักและคิดถึง
วันนี้ของชำรวยที่ทางครอบครัวนำมามอบให้กับผู้ที่มาร่วมแสดงความอาลัยในพิธีฌาปนกิจศพน้องน้องเมยนะฮะ
เป็นถ้วยนะฮะลายการ์ตูนนี่นะครับท่านผู้ชมครับ คุณพ่อคุณแม่บอกว่าน้องน้ำเมยเนี่ยเป็นเด็กที่ชอบกินข้าวนะฮะ
เวลากินข้าวกินอะไรน้องน้ำเมยจะมีความสุขก็เลยอยากส่งต่อความสุขให้กับทุกคนที่มาร่วมงาน ด้วยถ้วยชามที่เป็นรูปลายการ์ตูนอะ
ที่น้องน้ำเมยเขาชอบนะครับ บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะฮะ สุดท้ายก็ฌาปนกิจวันนี้แล้วนะครับคุณตาก็ไม่ได้มา เหมือนที่บอกกับคุณบอมบอกมาไม่ไหวจริงๆนะฮะ ค่ะ